คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่บุรีรำนะครับ
เพราะว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งท่านเป็นตำรวจแล้วฮะแล้วก็เป็นเกษตรกรด้วย
แต่ทีนี้ครับกำลังตรวจสอบเรื่องของรถไถ
แล้วก็เครื่องหยอดปุ๋ยที่มันต่อเชื่อมกับรถไถ
ทีนี้เขายังสตาร์ทรถไถอยู่นะคุณ
ไถยังทำงานไอ้เครื่องหยอดปุ๋ยก็ทำงานอยู่
แล้วทีนี้มันเกิดอุบัติเหตุ
นิ้วของตำรวจนายนี้ลงไปติดตรงเครื่อง
ปรากฏว่าทั้งรถไถมันยังติดเครื่องอยู่
ไอ้เครื่องหยอดปุ๋ยมันก็ติดเครื่อง
มันก็จะดูดปั่นนิ้วของเกษตรกรรายนี้เข้าไป

ลูกชายตัวน้อยชื่อน้องกล้าวัยสี่ขวบ
กล้าหารจริงสมเป็นลูกตำรวจ
ขึ้นไปดับเครื่องยนต์ช่วยพ่อ
คุณคิดดูถ้าไม่ดับเครื่องยนต์ช่วยพ่อนะ
ไอ้เครื่องหยอดปุ๋ยมันก็จะหมุน
ดูดนิ้วหรืออาจจะดูดมือดูดแขนของผู้เป็นพ่อ

เพราะว่าพ่อตะโกนเลยกล้าลูกกล้าลูกดับเครื่องดับเครื่อง อ่า
ทีนี้ครับเรื่องราวตรงนี้มันกลายเป็นข่าวเป็นคราว
ว่าเด็กคนนี้โอ้โหช่วยพ่อเป็นฮีโร่ตัวน้อยของพ่อเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปพูดคุยกับน้องเขา

น้องกล้าครับ น้องกล้าช่วยพ่อเหรอ
น้องกล้าเขาว่ายังไงคุณผู้ชมฟังเสียงของน้องกล้าสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนตอนนั้นหนูเห็นอะไรพ่อบาดเจ็บอยู่ใช่ไหม แล้วหนูก็เอามาปิดเครื่องให้พ่อใช่ไหม บิดสตาร์ทตรงนี้บิด
ใช่ไหม โอ้โหทำไมเก่งจังภูมิใจไหมครับเจ้า
พ่อ ภูมิใจเป็นห่วงคุณพ่อไหมครับ ฮะน้องกล้าเป็นห่วงคุณพ่อไหม รักพ่อไหมครับ นี่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ยินเสียงน้องกล้าแล้ว

รักครับน้องก้าวก็พยักหน้านี่ช่วยตรงนี้ครับผม
มาดับเครื่องตรงนี้นะฮะ
เพราะอะไรน้องเขาถึงรู้จักวิธีในการดับเครื่อง

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะคุณนะหน่วยกู้ภัยก็ได้รับแจ้งแล้วฮะว่า
มีคนที่นิ้วมือเข้าไปติดอยู่ในเครื่องหยอดปุ๋ย
ต่อเชื่อมกับรถไถคันนี้ก็รุดเข้าไปช่วยเหลือนะครับ

นิ้วมือเนี่ยถูกเครื่องนี้ดูดเข้าไปจนเกือบขาด นะครับอืม
แต่ยังโชคดีที่ลูกชายตัวน้อยไปดับเครื่องได้ทันนะครับ
ก็เลยทำให้ไม่ถูกดูดเข้าไปทั้งมือแล้วก็ทั้งแขนนะครับ
ทีนี้ครับเราก็ไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องกล้านะ
คุณแม่น้องกล้าชื่อว่านางสาววันนานามมงคล
แล้วก็เป็นภรรยาของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
ก็คือพันธ์ตำรวจตรีสุวัสดินามมงคลนะครับ
เป็นเจ้าของรถไถเป็นสารวัตรสืบจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ท่านเป็นพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ
ทีนี้คุณแม่วันนาก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุเธอไปทำงานข้างนอก
แล้วทีนี้สามีก็โทรหาจึงรีบกลับมาที่บ้าน
เห็นลูกชายหน้าตาตื่นตกใจยืนตัวสั่นอยู่หน้าบ้าน

ปรากฏว่าเห็นสามีที่โทรศัพท์หาเธอด้วย
แต่ก็เจ็บปวดด้วยด้วยการที่มือข้างซ้ายของสามี
ยังคงติดอยู่กับเฟืองเครื่องหยอดปุ๋ยของรถไถ
ก็เลยไปเรียกให้ชาวบ้านมาช่วยนะแต่มันเอาไม่ออก
ก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัยให้นำเครื่องตัดถ่างมางัดออกนะครับ
ซึ่งใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงสามารถนำมือของสามีเธอ

พบว่านิ้วชี้ข้างซ้ายไปจนถึงหลังมือ
ถูกเครื่องมันปั่นจนเกือบขาด
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองแหละ
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายกล้าหารชาญชัยสมชื่อน้องกล้า
สามารถที่จะบิดกุญแจรถไถดับเครื่องได้
เพราะลูกชายชอบรถไถมาตั้งแต่เล็กแล้วคุณ
ก็ตามพ่อไปขึ้นรถไถคันโตแบบนี้นะครับ

พ่อเคยสอนไว้ว่าเปิดปิดยังไง

ซึ่งหากลูกชายปิดเครื่องช้ากว่านี้นะ
มือของสามีของเธอหรือว่าพ่อของน้องกล้า
อาจจะถูกปั่นจนขาดก็เป็นได้
ผู้เป็นแม่รู้สึกภูมิใจกับลูกชายคนนี้มาก
ที่เป็นฮีโร่ตัวน้อยช่วยพ่อแท้ไว้ได้ทันนะครับ
ฟังเสียงของนางวันนาหน่อยฮะ

ตอนที่เกิดเหตุการณ์น้องมาช่วยในจังหวะไหนครับ
ก็เหมือนนิ้วติดแล้ว
แล้วแฟนก็ร้องเรียกเรียกลูกว่า
เรียกไอ้นายไอ้นายอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอน้องมาถึงน้องก็ถามว่าพ่อเป็นไร
พ่อเป็นไร พ่อก็เลยบอกว่าให้น้องอะดับเครื่อง

น้องเขาเขาเขารู้ระบบเครื่องยนต์เหรอพี่?
น้องรู้ค่ะเพราะว่าน้องชอบรถไถ
คุณดูสิผู้เป็นพ่อก็สติดีมากนะ
คนเป็นลูกอายุแค่สี่ขวบก็สติดี

ก็ขึ้นไปดับเครื่องทั้งที่ตัวเองก็ตกใจอยู่นะครับ

ของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับคุณหมอ
ซ้ายให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่นะครับและอีกอย่างท่านเป็นตำรวจด้วยนะก็จะมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานสักนิดหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ครับ
ก็ต้องรอว่าการต่อนิ้วเนี่ย
มันจะประสบความสำเร็จนิ้วมันจะต่อได้หรือไม่
หากมันไม่ติดนะคุณอาจจะต้องทำการตัดนิ้วออกนะครับ
ทีนี้อยากจะฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
หากทำงานกับเครื่องจักรไม่ควรประมาท
เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ถ้าไม่มีลูกตัวน้อยน้องกล้าอยู่ใกล้

ใช่แต่นี่ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะ
ที่น้องกล้าก็เห็นคุณพ่อคือได้เรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก
แล้วพ่อก็สอนว่ามันสตาร์ทเครื่องแบบนี้แบบนี้

กล้าสุดยอดนะลูกนะครับ